ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องมีดเหมือนกันมีดดาบยาวเลยค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินถือมีดเนี่ยค่ะลากไปลากมาผ่านบ้านทั้งคืนเลย
ไม่ใช่รอปภใช่ไหม ไม่ใช่รอปภด้วยเขาไม่ควรจะมีอาวุธเลย
คนแถวบ้านนอนไม่หลับไม่สบายใจอยากให้ตำรวจมาช่วยดูหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพตอนช่วง สิบเอ็ด โมงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจสภ.ครับ เมืองอุดรธานีก็ไปในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ผู้ชายคนนี้หลอนยาแล้วลากมีดอะค่ะมีดดาบเนี่ยเดินไปเดินมาในซอยสันติศุขบ้านบ่อสร้าง
ในตัวเมืองอุดรธานีลากทั้งคืนชาวบ้านก็กลัวสิคะออกมาไม่ได้
ต้องปิดประตูปิดหน้าต่างกลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายคนนี้เข้ามาในบ้านแล้วทำอันตราย
พอได้รับแจ้งเหตุตำรวจมาพร้อมไม้งามเลยค่ะไม้งามประจำกายในการปราบคนคลั่งนะคะ
ก็ไปตรวจสอบทันทีในปอค่ะที่ตำรวจควบคุมตัวไปเมื่อสักครู่ในปอค่ะ
อายุประมาณสามสิบห้า สามสิบถึงสามสิบห้า ตอนที่ไปเนี่ยตำรวจบอกเห็นนั่งพูดอยู่คนเดียว
เข้าเขาเลยใช่เลยนะนั่งพูดอยู่คนเดียวหน้าบ้าน
ตำรวจก็เลยเข้าไปควบคุมตัวค่ะก็พยายามขัดขืนตรวจในตัวก็ค้นพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดค่ะ
เนี่ยค่ะพอเข้าไปตรวจในบ้านก็โอ้โหในบ้านนี่ขยะเกลื่อนบ้านเลยเจอเลยค่ะ
ดาบหนึ่งเล่มนะคะก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ควบคุมตัวในปอ
ส่งโรงพยาบาลอุดรธานีเพื่อรักษาตัวต่อไปคือดูอาการแล้วต้องไปโรงพยาบาลก่อนโรงพักค่ะ
ครับ นะคะประธานชุมชนบอกว่าในปอเนี่ยมีประวัติเสพยาบ้าจนหลอน
เคยนำตัวไปรักษาแต่พอออกมาก็หวนกลับมาเสพยาเหมือนเดิม
เหมือนจะดักกว่าเดิมด้วยนะคะคุณยายเสียนอายุแปดสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านในซอยนี้ค่ะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอก
อยู่กับหลานสองคนแล้วตอนกลางคืนในปอเนี่ย
เดินถือดาบลากไปตีรั้วมั่งทุบสังกษีมั่ง
ทำแบบนี้ทั้งคืนเขาก็ไม่สบายใจ
กลัวค่ะ
อ่า ยาวยาวแค่นี้บอก ฮะ ลาบน่ะลาบบอก เออ มีดนี่หยังลาบ

ถือมีดสิคะแม่แม่ก็เฝ้าเล่นี้ตัว เราบ่มาบ่มา เออ
โดนแล้วแม่มันบ่มาโดนแล้ว อื